สายตรวจตำบลห้วยม่วง สภ.กะตีบ ร่วมกันจับกุมคนร้ายคดีลักทรัพย์
คนร้ายโรคจิตเป็นกางเกงในของผู้เสียหาย
เหตุเกิดคืนวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพัน